แม่โบพาครอบครัวทั้งสองครอบครัว
ครอบครัวของแม่โบนะคะแล้วก็ครอบครัวของคุณปอทฤษฎีเนี่ย

แต่ว่างานนี้ไร้เงาของอาน้ำอ้อย
สอนมนตราหลายคนก็เลยจับตามอง
ว่าเอ๊ะอาน้ำอ้อยเนี่ยได้ถอนตัว

เพราะว่าพอเข้าไปดูในอินสตาแกรม
ติดต่องานก็เปลี่ยนไปแล้วด้วยนะคะ

สาวโบแวนด้าเขาก็ออกมายืนยันนะคะว่า
ผู้จัดการส่วนตัวตอนนี้ยังเป็นคนเดิม

ส่วนที่ไม่เห็นอาน้ำอ้อยไปทะเลด้วยนะ

เป็นเพราะผู้จัดการส่วนตัวบินลัดฟ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นจ้า เราเปลี่ยนเบอร์ ที่บอกว่าเปลี่ยนเบอร์ผู้จัดการ เปลี่ยนเหรอไม่ใช่เปลี่ยนนะไม่เคยไม่เคยลงเบอร์มีเบอร์ออฟฟิศปุ๊บก็งั้นเอาอย่างนี้
เพราะว่าไอจีพี่คนตามเยอะ เผื่อที่จะได้เป็นช่องทางในการติดต่อ มันก็ไม่มีอะไรมากค่ะ จริงๆก็ไม่เคยลงเบอร์คุณอาที่นี่อยู่แล้ว โมกับคุณอา
อยู่กันแบบให้อิสระกันนะคะแล้วก็เราทุกวันนี้เราอยู่ด้วยความเคารพ
เราไม่ได้อยู่กับคำว่าผู้จัดการส่วนตัวคุณอาเป็นเป็นเหมือนผู้ใหญ่
ที่เราก็รู้จักกันมาดูแลพี่ปอมาตั้งแต่แรก อ่าเคลียร์ชัดนะคะ
จากนี้ค่ะคุณโบยังชี้แจงกรณีที่มีเพจแฟนคลับน้องมะลิ
เพจเอาชื่อเสียงของน้องไปเรียกยอดไลค์จนเกิดดราม่านั้น
เจ้าตัววอนขอนะคะว่าให้หลายคนรักและห่วงใยทายาทของเธอด้วยความบริสุทธิ์ใจเถอะ
ก็ได้ชี้แจงไปหลายรอบแล้ว
ไปทำเพจแล้วไม่อยากให้มองว่าเป็นการเรียกยอดไลค์

เราก็มีการเข้าไปครั้งหนึ่ง
เราก็บอกว่ากับคำถามที่เกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
ไม่อยากให้ไม่อยากให้คนในครอบครัวมาอ่าน

และหลังจากนี้เราอยากให้ครอบครัวของเรามีแต่รอยยิ้มกับความสุข
ไม่ดีเลยนะคะจริงแล้วก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
สำหรับครอบครัวของคุณโบแวนด้าเอง

เอาชื่อเสียงของน้องมะลิเนี่ยไปเรียกยอดกดไลค์

เทียบเท่าคุณอ้ำนะแสนห้า เยอะมากคุณแสนห้าครึ่งวันอะ